ขนมเข่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขนมชนิดนะคะที่เอาไว้ไหว้บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้
ที่ไหนล่ะดังอะเบตงจังหวัดยาลาบอกว่าปีนี้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวจริงเพราะว่าวัตถุดิบในการทำขนมเข็งมันแพงทุกอย่างเลย
ขอเถอะนะขอกันตรงเลยขอปรับราคาขึ้นห้าบาทห้าบาทค่ะคุณผู้ชมนี่คือร้านขนมเข่งนะคะ
เจ้าของชื่อว่าคุณพิไลพรธนพงธกรนะคะ
อยู่ในเขตเทศบาลเมืองเบตงของอำเภอเบตงจังหวัดยาลานะคะ
จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาทำขนมเข่งขายในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยทำมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
จนเป็นที่รู้จักของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในอำเภอเบตงจังหวัดยาลาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเป็นอย่างดีนะคะ
ขายมาตั้งแต่ขนมเข่งราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทจนมาถึงปีนี้ต้องขายในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
ขอปรับขึ้นจากปีที่แล้ว ห้า บาท
เพราะวัตถุดิบต่างอย่างที่เราทราบกันดีนั่นแหละค่ะ
มันปรับตัวแพงขึ้นหมดเลยนะคะ
แต่ปีนี้ราคาปรับขึ้นใช่ไหม

ลดปริมาณการทำขนมเข่งลงนะคะ

การทำขนมเข็งเนี่ยคือจะบอกว่า
หลายพันกิโลกรัมนะแต่ละปีนะ
ปีนี้ลดเหลือ ห้าร้อย กิโลกรัมเท่านั้น
เพราะว่ายอดสั่งมันลดลงค่ะนะคะ

แบ่งเป็นสามไซส์สามขนาดด้วยกัน

ชอบเนี่ยขนมเข่งชุบแป้งชุบไข่ทอด
ช่วงตรุษจีนก็จะนี่แหละได้ทานกันนี่แหละ

ไปดูพิศนุโลกค่ะพิศนุโลกพิศนุโลก

แล้วต้องลองทานเพราะอร่อยมากเลยนะครับ
ขนมมงคลไหว้เจ้าของชาวจีนแต้จิ๋วนะคะ

นี่ค่ะใช่โรงเจอื้อเข่งเสียงตึงนะคะเป็นโรงเจเก่าแก่ของตระกูล

ทำขายแล้วก็แจกจ่ายให้กับลูกหลานในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้
แล้วก็มีการเพิ่มช่องทางทางออนไลน์ในการขายด้วย
ก็เจงหรือว่านางกรยากรแทร่ตั้งอายุหกสิบสองปีบอกว่า
คือลูกหลานเนี่ยสืบทอดวิธีทำขนมฉือคักกล้วยเนี่ยมาเป็นร้อยปีแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นขนมที่โดดเด่นที่สุดในบรรดาขนมแต้จิ๋วทั้งหมดเลย
เป็นเอกลักษณ์ทั้งรูปทรงรสชาติความหมายและวัตถุดิบ
โดยตัวแป้งเนี่ยนะคะจะมีการผสมฉือคักฉือคักคืออะไรล่ะ

ชื่อคักก็คือย่านวลน้อยที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว
มีสรรพคุณทางสมุนไพรคือแก้ไอขับเสมหะ
ดิฉันควรต้องทานแล้วนะตอนนี้รู้สึกมีเสมหะนะฮะ
แก้ไอขับเสมหะลดไข้ปวดตามข้อ
แล้วข้างในคือมีไส้ถั่วทองแล้วก็ไส้งาดำ
ราคาขายยังคงเดิมนะคะก็คือชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ
ที่นี่ทำขนมชือคะกล้วยปีละสองครั้ง
ก็คือเทศกาลตรุษจีนกับเทศกาลโคมไฟ
ในปีนี้มียอดสั่งซื้อแล้วกว่า หนึ่งพัน ชิ้นนะคะ
ใครที่อยากลองทานขนมฉือคักกล้วยนะคะ
ก็ติดต่อไปได้ตามหมายเลขโทรศัพท์

ฉือคัดกล้วยนะฮะ